คุณผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์วันนี้ เราเจาะลึกเรื่องของงูและสัตว์มีพิษกันหน่อย
โดยเฉพาะในกรุงเทพนะฮะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาถึงเดือนสิงหาคมนะแปดเดือนนะ
มีคนกรุงเนี่ยแจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยจับงูจับสัตว์มีพิษต่างๆที่เข้าบ้านเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยสองหมื่นกว่าครั้ง สองหมื่นกว่าครั้ง ใช่ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าในกรุงเทพเนี่ย งูมันเยอะจริงเหรอ
เยอะจริงพี่อุ๋ยคือมิ้วลงพื้นที่ไปไปที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางเขนนะคะ ครับ
วันหนึ่งเนี่ยมีคนโทรศัพท์เข้าไปขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยจับงู
งูเข้าบ้านงูมาที่ทำงาน วันหนึ่งแบบเยอะมากจริงจริง
นี่ไม่รวมกับช่วงนี้ที่ว่าฝนตกแล้วน้ำเข้ามาอะไรพวกนี้เข้ามานะ

ไปช่วยเขาจับงูมา จริงพี่อุ๋ย เหรอ ช่วยเขา

ชมลองดูค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการแชร์ภาพนะครับ ซึ่งเป็นภาพงูขนาดใหญ่ ซึ่งหลาย ๆ คนเห็นภาพนี้ก็ต้องตกใจเพราะว่ามันเป็นภาพงูที่มีขนาดใหญ่มาก ๆ นะครับ

เป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ต้องไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ที่แจ้งไปว่าให้มาช่วยหน่อยมาช่วยจับงู
มาช่วยจับสัตว์มีพิษที่หนีน้ำหนีน้ำฝน

วันหนึ่งเนี่ยนะคะทางกู้ภัยต้องรับศึกหนัก
ไปช่วยเหลือชาวบ้านโอ้โหเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
เพราะว่าตามสถิติแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม
จนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
กู้ภัยได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าครั้ง

เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยครั้งเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะมิวมาอยู่ที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางเขนค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทางปภกรุงเทพมหานครบอกว่า
เป็นจุดที่ชาวบ้านขอให้ไปช่วยเหลือเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไปช่วยจับงูจับตัวเงินตัวทองหรือสัตว์มีพิษต่างๆค่ะ
สวัสดีครับดับเพลิงบางเขนครับ

พี่กู้ภัยสถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางเขน

ขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยจับงู

จากจ่าสิบตำรวจพินโยพุกพินโย
เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ
สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางเขน

ริมถนนเกษตรนวมินทร์กรุงเทพมหานคร

ซุกอยู่บริเวณที่เก็บล้อยางรถยนต์

ยกล้อยางและคว้าช่วงคองูเหลือมทันที

อย่างที่บอกงูมันจะขึ้นจากท่อนี้
พี่พินโยคะมาจับงูตัวนี้ดูเหมือนไม่ยากเลยอะ
ไม่ยากเพราะจริงๆมันเป็นช่วงเวลาของการหลบนอน

บๆก็จะเป็น ป่า เป็น น้ำเป็นอะไรอย่าง อืม area ใช่
ใช่ครับมันเชิญชวนเมื่อกี้ถามกับพี่เจ้าของเต็นท์

ความยาวก็ผมว่าตัวนี้น่าจะสามเมตร

ผอมครับผม สามเมตรกว่า
ระยะเวลาห่างกันไม่ถึง สามสิบ นาที

เคสนี้เป็นงูสิงหางลาย
แม้จะไม่มีพิษแต่ก็ดุร้าย

แต่ก็เป็นงูพิษที่ชาวบ้านควรหลีกเลี่ยง
และแจ้งเจ้าหน้าที่จัดการแทน
ก็ส่วนใหญ่ที่หลายครั้งก็เรียกเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไม่ค่อยได้จับเองเพราะว่ากลัวอยู่แล้ว

บ้านเราเลี้ยงหมาด้วยแล้วหนูก็หนูหนูกลัวอยู่แล้วด้วย

เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเพราะมันตัวเล็ก
หลังจับงูได้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างไร
เป็นคำถามที่คุณผู้ชมสงสัย
อย่างงูเหลือมสัตว์ป่าคุ้มครอง

งูพิษถ้าจับไปปล่อยที่อื่น
กระทบกับระบบนิเวศหรือไม่

เราก็จะจับไว้ในกรงส่วนที่เป็นด้านหน้า

เราก็จะส่งที่กรมอุทยานแห่งชาติ

ส่วนใหญ่จะเป็นงูที่อันตรายนะครับ

ไว้ในกล่องที่ค่อนข้างที่จะโอเคว่าปลอดภัยนะครับ
รอรวบรวมเพื่อจะนำส่งสถานสวภาสภากาชาดไทยครับ

เพื่อที่จะกลับมาทำเซรุ่มเพื่อที่จะมาช่วยคน
แล้วก็นำไปศึกษาวิจัยต่อครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะ
ถ้าเจองูเนี่ยค่ะมันก็คงจะตกใจนะพี่พินโย

ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ ชม ถ้างูขึ้นบ้าน ถ้าเราเจองู เราจะต้อง ครับยินดีครับ อืม อืมครับ ยังไงครับ
วันนี้ช็ อตหนึ่งที่ผมจะนำมาเหมือนสาธิต ไงคะ
บอกเบื้องต้นกับงูทุกชนิดเป็นงูเป็นสัตว์ที่สายตาไม่ดี
ฉะนั้นการเคลื่อนไหวครับมันเป็นสิ่งที่ไปรบกวนเขา ค่ะ
คนที่ถูกกัดส่วนใหญ่ไม่เหยียบก็ไปใกล้เขา
ถ้าเราเจองูแล้วงูกำลังเลื้อยผ่านเราอย่างนี้ค่ะ

จริงแล้วสิ่งอย่างที่ผมบอกว่างูสายตาไม่ดีเคลื่อนไหวคือสิ่งอันตราย

ต้องนิ่งเหรอ พี่โย นิ่งครับสำคัญมาก
หลายคนคิดว่ามันทำไม่ได้แต่นะตอนนั้นสติต้องดึงกลับมา
ครับ มิ้ นก็คือ อันตรายขาจะสั่นได้แต่ห้ามขยับเยอะเพราะ บางคนตกใจอะ
ตาเรามองสายตาเรามองที่งูตลอดเวลา
ดูเขาเคลื่อนและขยายจากจุดเราไปไกลในระยะที่ปลอดภัยหรือยัง อื
นะครับแล้วดูทิศทางเขาว่าโอเคว่าเขาไปหันหัวไปทางนู้นแล้วนะครับ
พอตรงนั้นจุดนั้นนะครับแล้วเราขยับออกจากจุดนั้นได้ครับผม อืม
ส่วนกรณีที่สองล่ะคะ กรณีที่สองสมมติจำลองให้เหมือนสถานการณ์จริงเหมือนมิ้นไปตากผ้า
หนึ่งศอก เราควรที่จะทำยังไง วิธีการครับจริง ๆ แล้วเราอยู่นิ่งๆ
ถ้าเขาเห็นเราไม่อันตรายไม่มีการเคลื่อนไหว
สิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้ไปสร้างศัตรู

เหรอคะ ใช่ครับไม่ไหวแล้ว

นิ่งไม่ได้แล้ว ทำยังไงดี ไม่ได้แล้ว
การเคลื่อนไหวขอให้เป็นการเคลื่อนไหวอย่างที่ช้าๆที่สุด

ค่อยๆช้าถึงช้าที่สุดครับเป็นการลาก

ลากเท้าถอยหลังครับโดยตาเรามองกับงูตลอด
พอเริ่มไกลๆปุ๊บ step เริ่มกว้างขึ้น
กว้างขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เราก็พลิกครับตาเรามองตลอด
จากการสอบถามผู้เชี่ยวชาญนะคะทำให้ได้ข้อมูลมาว่า
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจองูหรือสัตว์มีพิษเนี่ยค่ะ

ฝนตกน้ำท่วมงูก็จะหนีไปอยู่ตามบ้านเรือนของประชาชน

ก็คือชุมชนที่ขยายตัวลุกล้ำไปในพื้นที่ทางธรรมชาตินะคะ
ก็จะทำให้เจองูหรือสัตว์มีพิษเหล่านี้
ตามพื้นที่ที่อยู่ในโพรงอาคารริมตลิ่งหรือว่าท่อระบายน้ำค่ะ

สัตว์ตามธรรมชาติหรือสัตว์ที่คนเลี้ยงเอาไว้
ตามธรรมชาติก็คือหนู นก หรือว่ากระรอกนะคะ
ส่วนสัตว์ที่คนเลี้ยงไว้สุนัขแมวเป็ดไก่สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ
คือเหยื่อของงูที่งูจะไปกินเป็นอาหาร
คุณผู้ชมคะส่วนใหญ่งูที่จับได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะเป็นงูเหลือมค่ะเป็นงูเหลือมมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นทั้งงู
มีพิษและงูไม่มีพิษ งูเห่างูสิงงูทางมะพร้าว
อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นงูจงอาง งูกะปะ งูแมวเซา
งูเห่าพ่นพิษดำรวมถึงงูที่คนเลี้ยงไว้แล้วหลุดออกมา
งูที่อยู่ต่างถิ่นแล้วติดยานพาหนะหลุดรอดเข้ามาอยู่ในกรุงเทพค่ะ
แล้วทำไมกรุงเทพมหานครถึงพบงูเหลือมได้บ่อย
จากการสอบถามก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คืองูเหลือมเนี่ยขยายพันธุ์ได้รวดเร็วในวัยเจริญพันธุ์ออกไข่ได้ประมาณห้าสิบฟองต่อครั้ง
แม่งูจะเฝ้าไข่ทำให้อัตรารอดชีวิตงูสูงถึง เก้าสิบห้า
ประกอบกับงูเหลือมเป็นสัตว์ที่จัดอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร
แทบไม่มีสัตว์ชนิดไหนกินมันได้ค่ะ
เมื่อเจอแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ก็ทำให้มันเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็ว
อดคล้องกับข้อมูลของนายสัตวแพทย์อลงกรมหันนบ
สัตวแพทย์อาวุโสที่ปรึกษาองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
พระบรมราชูปธรรมให้ข้อมูลเอาไว้ตามสื่อต่างๆว่า
เดิมทีกรุงเทพหานครก็เป็นที่อยู่อาศัยของงูอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะคนกรุงเทพไม่นิยมกินเนื้องู
อัตราการแพร่พันธุ์ก็เลยเพิ่มขึ้น
และถ้าถามว่าพื้นที่ไหนที่พบงูเหลือมมากที่สุด
สถิติแล้วนะคะพบว่าพื้นที่ที่เจองูเหลือมบ่อย
ก็คือบรรทัศน์ทอง สยามสแควร์ และปทุมวันค่ะ
ส่วนงูเห่าค่ะจะพบมากในพื้นที่ดอนเมือง
บางเขน ลาดกระบัง หนองแขม หัวหมาก และลาดพร้าวค่ะ
ส่วนวิธีการป้องกันไม่ให้งูเลื้อยเข้าบ้านนะคะ
สามารถทำได้วิธีเบื้องต้นง่ายๆก็คือปรับเปลี่ยนสภาพที่อยู่อาศัยค่ะ
โพรงใต้อาคารที่มีลักษณะชื้นแฉะ
งูชอบไปอาศัยอยู่ก็ต้องหาอะไรมากั้นเอาไว้

ก็อาจจะต้องมีมุ้งลวดหรือว่ามีไม้มาปิดกั้น
ส่วนบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงก็ควรที่จะกำหนดให้เป็นพื้นที่ปิดนะคะ
สำหรับวิธีการปฏิบัติตัวเมื่องูเข้าบ้าน
ถึงแม้ว่าพี่กู้ภัยจะแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวเบื้องต้นไปแล้วนะคะ
แต่ทางที่ดีเพื่อความปลอดภัยอย่าจับงูเองค่ะ
ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญให้มาช่วยจับเพื่อความปลอดภัย
โทรไปได้เลยนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหน
สายด่วนตามนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
จดเบอร์กันไว้ก่อนนะ ใช่ค่ะคือมิ้วไม่กลัวงู
แต่เจองูเห่าไปก็เหงื่อแตกเหมือนกันพี่อุ๋ย
อันดับหนึ่งคือต้องนิ่งก่อนใช่ไหม นิ่งก่อนนะ ต้องนิ่ง แต่
แต่คนจะนิ่งเวลาเจองูแบบตกใจแล้ววิ่งใช่ไหมแต่สิ่งที่ถูกต้องคือต้องนิ่ง
นิ่งก่อนเลยนะ อันนี้คือคือสิ่งที่เราจะต้องจดจำเอาไว้นะครับ ค่ะ
ไม่รู้อยู่ดีเกิดมันเจอขึ้นมาจะทำยังไง ใช่ค่ะ